การท่าเรือครับขยับขึ้นมารั้งอันดับที่สองนะครับ
เกมนี้การท่าเรือครับเล่นได้เหนือกว่าเยอะนะครับชนะไปแบบขาดลอยเก้าประตูต่อหนึ่ง
ครึ่งแรกครับได้จากเลิศชายอิสราสุวิภากรนะครับกับอีกหนึ่งลูกก็คือชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างครับ
ส่วนในครึ่งหลังนะครับก็ยังเหนือกว่าเยอะแล้วก็มาเพิ่มอีกเจ็ดประตูนะครับสำหรับการท่าเรือ
ก็ได้จากเลิศชายครับที่มาทำประตูที่สองให้กับตัวเองในเกมนี้ต่อด้วยวิรุธบัวหลวงตีอาโกและมากอสที่มาทำประตูจากจุดโทษจุดที่สอง
บวกด้วยณัฐพลจันหอมหวนทำสองประตูก่อนที่จะปิดท้ายจากวัชระไลศรีนะครับ
ขณะที่ฝากฝั่งทีมเยือนนครราชสีมาครับมาได้ประตูเดียวนะครับจากมนัสวีรัตนวิทย์นะครับก็จบเกมการท่าเรือครับขยับไปอยู่อันดับที่สองมี ยี่สิบแปด แต้ม
ตามหลังชลบุรีบลูเวฟอยู่ ห้า แต้มส่วนนครราชสีมาอยู่อันดับที่ สิบ เท่าเดิมครับ
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของทีมชาติไทยที่เล่นในบ้านทั้งห้าเกม ในแต่ละเกม
ที่สนาม ราชมังคลา กีฬาสถาน นะครับ ก็คือสมมติว่า

เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
หลังจากที่ได้ยกเลิกสัญญากับทางฟอร์สสมาร์ท
ได้มีบริษัทยื่นความจำนงเข้ามาสองบริษัทนะครับ
ซึ่งขณะนี้ครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลกำลังพิจารณาอย่างละเอียดนะครับ

คาดว่าจะได้บทสรุปภายในสัปดาห์นี้
ก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ
ส่วนเกณฑ์การพิจารณายังคงเป็นไปในลักษณะเดิม
ก็คือจะพิจารณาจากแผนการจำหน่าย
ที่สามารถรองรับความต้องการของแฟนฟุตบอลจำนวนมาก
รวมถึงมาตรการในการป้องกันการจำหน่ายบัตรเกินราคา
อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ
นอกจากนี้นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ตอบรับ
หนังสือเชิญของทีมชาติสหรัฐอเมริกา
ในการที่นักเตะหญิงทีมชาติไทย
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้
โดยเวลาแข่งขันนั้นจะมีการประกาศให้ทราบในภายหลังนะครับโดยนัดนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับที่ทีมสาวไทยนั้นจะได้พบกับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกา
และถือว่าเป็นชาติที่ ห้าสิบ นะครับที่จะได้เผชิญหน้ากับทีมฟุตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาอีกด้วยครับ
โดยนักเตะยอดเยี่ยมครับได้แก่เจอร์ซีจอนนะครับกองหน้าจากแบงคอกยูไนเต็ดส่วน
ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมเป็นของคุณสมชายช่วยบุญชุมจากสุโขทัย เอฟ ซี ครับ